ฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด

พาไปกินคุกกี้พิมพ์ข้อความได้

จะซื้อเป็นของขวัญของฝากถูกใจทั้งผู้ให้และผู้รับแน่นอน
แล้วนอกจากนี้เขายังมีวุ้นกรอบ
วุ้นกรอบของเขาเนี่ยจะไม่หวานมากนะคุณ

กินเพลินเลยเขามีรสออริจินัลนะ
รสมะตูมนะคะแล้วก็มีวุ้นกรอบลำไย
น่าทานมากคือบอกเลยว่าได้รสชาติน้ำและเนื้อลำไยด้วย

ซึ่งขนมร้านนี้ต้องบอกว่าดีมากเพราะเขาไม่ใส่สารกันบูด
แต่เก็บได้นานถึง สองถึงสาม สัปดาห์นะคุณ
ใครสนใจสั่งซื้อสั่งได้ตามช่องทางที่เราขึ้นไว้ตอนนี้นะคะ

ใช่แล้วค่ะเราจะโปรโมทแล้วก็รีวิวสินค้าให้คุณผู้ชมแบบนี้นะคะ